ดูข่าวนี้ดีกว่านะคะเรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าร้อนมาก
ตลอดทั้งวันนี้หลายคนถามพี่แจ๊กกะลินเยอะมากนะคะ
กับเรื่องราวที่มีคนออกมาแฉนะคะว่า

แล้วปรากฏว่าดาราคนนั้นให้ทานข้าวจานเดียวกับน้องหมา

สุดคุณผู้ชมดาราคนนั้นก็ออกมายอมรับแล้วนะคะ
ยอมรับตรงกับรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราเมื่อคืนนี้ค่ะ

ลูกสาวลูกสาวขวัญอุสามณี

บอกเองเลยว่าเป็นหนูนี่แหละไม่ต้องเดาคุณผู้ชม
คือเรื่องมันมาจากมีสาวคนนึงเนี่ยเขาออกมาแฉนะคะว่า
เคยทำงานเป็นแม่บ้านให้กับดาราดังมากนะคะ
แล้วก็หน้าที่หลักก็คือเลี้ยงน้องหมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แล้วที่หนักสุดก็คือว่าเธอต้องกินข้าวจานเดียวกับที่คลุกข้าวให้น้องหมากิน

คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมดาราคนนี้ใจร้ายขนาดนั้นขนาดนี้

งานนี้ไม่ต้องเดานะคะว่าดาราดังที่ว่าเป็นใครนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปน้องขวัญเนี่ยเปิดใจทางโทรศัพท์กับรายการไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนนี้
ต้องบอกว่าเป็นท้อเท้ามากคนแชร์เยอะมากนะคะ
น้องขวัญบอกว่าอ๋อดาราในข่าวขวัญเนี่ยพี่หนุ่ม

แต่มันคนละม้วนคุณผู้ชมหนังคนละม้วนเลย
น้องขวัญยืนยันเลยนะคะว่าเธอไม่ได้มีพฤติกรรมแบบที่ถูกแฉแน่นอน
แต่ที่ต้องให้แม่บ้านคนนี้ออกจากงานไปเพราะว่าเกือบทำน้องหมาของเธอตาย
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
จะบ้าเหรอพี่ใครจะทำอย่างนั้น พนักงานในออฟฟิศ
ก็อยู่ที่บ้านขวัญ ถ้าขวัญทำแบบเนี้ย เท่ากับว่าพนักงานของขวัญสี่ห้าคนหกเจ็ดคนที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ย ต้องมีความผิดปกติในภาวะจิตใจเหมือนกันหมดเหรอ คืออันนี้มันเป็นเรื่องชีวิต
เขาจะเอามาแต่งเรื่องแบบนี้ไม่ได้
จากนี้นะคะน้องขวัญยังโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดในบ้านค่ะ

บอกว่าดูเอาคุณผู้ชมดูตามนี้เลยนะคะน้องขวัญโพสต์เองนะคะ
ดูเอาค่ะจะนอนวันละหนึ่งชั่วโมงได้ยังไง
หลักฐานเวลาจากกล้องวงจรปิดคือเข้าห้องนอนตั้งแต่เวลา
ทุ่มสี่สิบสองนาทีแล้วก็นอนยาวไปเลยคุณผู้ชม
ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของน้องขวัญครั้งนี้ค่ะ

โดยคาดว่าน้องขวัญจะออกมาเปิดใจถึงดราม่าที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะส่วนทางคู่กรณีของคุณขวัญเอง
ก็มีการโพสต์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ของวันนี้เขาบอกว่าเขายืนยันในเรื่องเดิมนะฮะ
แล้วก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้โดนไล่ออกเขาลาออกเอง
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เราพยายามติดต่อทั้งสองฝ่ายนะ

แต่ว่าทางนู้นทางคนที่เขาบอกว่าเป็นแม่บ้านนะคะ
เขายังไม่ตอบนะทักแชทมานะคะเอาเป็นว่าตามกันต่อนะคะ
แต่ที่แน่ไทยรัฐนิวโชว์เขาปังเนาะ
คนแชร์เยอะมาก จริงนะคะ แล้วก็ดิฉันประกาศรางวัลเองอุ้ย เขาเพิ่งได้รางวัลเนี่ยเมื่อวาน
อวยตบมือให้หน่อยค่ะ ภูมิใจเนาะยินดีด้วยนะคะ